จีนนำลูกแพนด้าออกมาโชว์ครั้งเดียวถึง ยี่สิบสาม ตัว
หลังจากประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์ครับ บรรดานักท่องเที่ยวที่ศูนย์อนุรักษ์แพนด้าในเมืองเฉินตูมณฑลเสฉวนของจีนต่างพากันตะลึงในความน่ารักนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่ได้นำลูกแพนด้าออกมาโชว์พร้อมกันครั้งเดียวถึง ยี่สิบสาม ตัวตอกย้ำความสำเร็จใน
ใช้เทคโนโลยีในการเพาะพันธุ์ที่ทำให้เดือนที่แล้วแพนด้าหลุดจากบัญชีสัตว์ใกล้สูญพันธุ์

นี่เป็นภาพที่น่ารักที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะครับ
เป็นตัวเลขสูงสุดนับตั้งแต่เปิดศูนย์เพาะพันธุ์มาเมื่อ สามสิบ ปีก่อนครับ